อีกหนึ่งข่าวที่บอกไปเฉาโฉมากนะคะ
ก็เป็นเพจปลอมเว็บปลอมเป็นข่าวปลอมนะคุณผู้ชม
ต้องย้ำว่าถ้าใครได้เห็นข่าวนี้ไม่ใช่เรื่องจริงค่ะ

สำหรับกระแสข่าวที่เกิดขึ้นเนี่ยอาจจะทำให้คนมองแมทพิรณีเนี่ยเปลี่ยนไป
ถ้าจะเกลียดกันเนี่ยดิฉันว่าไม่ควรเล่นสกปรกกัน
ใช่นะคะซึ่งตามข่าวก็เล่าเป็นตู่เป็นตะเลยค่ะ
บอกว่าแมทต้องไปพบแพทย์เพื่อซื้อยาทุกเดือน
นักข่าวไปสัมภาษณ์แมทเลยนะนักข่าวปลอมนะ
บอกว่าแมทยอมรับว่าสั่งยาจริงแต่สั่งมาทานคู่กับยาเพิ่มหน้าอกทานเล่น
อันนี้ก็ไม่ใช่เรื่องจริงแล้วนะไม่ได้เป็นเอชไอวี
ตั้งแต่บรรทัศน์แรกก็ดูรู้แล้วว่ามัน
อ้างชื่อหมออ้างชื่อโรงพยาบาลเสร็จสัตว
รูปประกอบสมัยที่แมทเจอพิษดวงไฟในกองถ่ายไหม้รูปนั้นแหละค่ะ
แล้วมาอ้างเป็นตู่เป็นตาว่านางป่วยนะคะ
ชาวเน็ตเลยเข้าไปคอมเมนต์ใหญ่โตนะคะว่าเล่นแรงเกินไป
ให้นางเอกคนดังเนี่ยแจ้งความเอาผิดนะคะ
เหลือบไลในโซเชียลให้เข็ดหลาบค่ะ
ซึ่งวันอาทิตย์ที่ถึงนี้นะคะคุณแมทก็จะออกงานแจกปฏิทินของช่องเขานี่แหละค่ะ
ที่แถวโลตัสพระรามสี่ก็ไม่รู้ว่าจะยังไงกันบ้างนะคะ
แต่ว่าเขาว่างานวันอาทิตย์นี้คุณมิ้นท์ชะลิดาจะไปด้วยนะคะ